คุณผู้ชมจำข่าวเมื่อวานที่เราได้เล่าไปให้ฟังได้ไหมคะ
ที่มีกลุ่มนักเล่นพนันไฮโลค่ะ
ที่ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบบุกเข้าไปจับ
แล้วก็มีคนหนึ่งโดนทำร้าย
เรียกว่ามีการต่อสู้กันละกันจนเสียชีวิต
เรื่องนี้นะคะทางกองบังคับการตำรวจนครบาลสอง
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้ว
สำหรับชุดสืบสวนสนสุทธิศาล
ที่เป็นกลุ่มที่เข้าไปจับกลุ่มนักพนัน
ทำให้มีนักพนันคนหนึ่งเสียชีวิตนี่แหละค่ะ
โดยหนึ่งในชุดจับกลุ่มบอกว่า
ผู้ตายขัดขืนการจับกลุ่ม
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ใช้กำลังค่ะ
ความคืบหน้ากรณีนายดอนแดงจันติ๊บ
ผู้ต้องหาคดีเล่นการพนันเสียชีวิต

สถานีตำรวจนครบานสุธิศาล
เข้าจับขณะลักลอบเล่นพนันไฮโล

เมื่อคืนวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานสุธิศาล
ได้นำตัวดาบตำรวจกิติพงศ์เพชระ
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสนสุธิศาล

ตอนปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับชุดสืบสวนรวมเจ็ดนายเนี่ย
เจอนายดอนกำลังลักลอบเล่นพนันไฮโลอยู่กับเพื่อน

แต่นายดอนขัดขืนและพยายามวิ่งหลบหนีเข้าไปในบ้านประชาชนใกล้เคียง
ก็เลยมีการยื้อยุดกันหลายครั้ง

ขณะที่จับกลุ่มไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายของนายดอนค่ะ
พูดง่ายๆเหมือนปั้มกันครับ เพราะว่าหนึ่งแรงผู้ต้องหาเนี่ยเยอะมาก เยอะมาก ผมขนาดผมตัวใหญ่ ผมสูง ถ้าตัวตัว

ก็นำผู้เห็นเหตุการณ์สองคนเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
เพื่อจะให้ดำเนินคดีกับชุดจับกลุ่มจนถึงที่สุดค่ะ
นนายดอนถูกตำรวจชุดจับกลุ่มรุมทำร้าย

มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ชัดเจน ตามตัว เพราะช่วงหัวผม ผมเห็นไม่ชัดเพราะว่า มันชุลมุนไง มีหมดเลย จากวิดีโอ ที่วิดีโอ ติดไว้ครับ เห็นว่ามีการง้างเท้าเตะ เตะเข้าลำตัวเลยครับ ในวีโอคลิปก็มีมีภาพอยู่ ในวีโอที่เป็นกล้องวง
หน้าซอยของชุมชนอะก็มีภาพอยู่ ตอนที่เขาลุมเตะ เยอะมาก สิบกว่า โดนเตะหลายครั้งไหมประมาณสักกี่ครั้ง สิบยี่สิบ นางสาวกาญจนายังบอกด้วยนะคะว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับน้องชาย
เพราะว่าน้องชายทำผิดแค่คดีการพนันเท่านั้น
รวมถึงน้องชายก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
มีลูกที่ต้องดูแลถึงสามคนและลูกคนเล็กเนี่ยอายุเพิ่งจะสองขวบเท่านั้นเองค่ะ
ด้านกองบังคับการตำรวจนครบาลสองก็สั่งตั้ง
คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ทันที
โดยคดีความจะแบ่งออกเป็นสองส่วน
ส่วนแรกคือการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดแล้วมีผู้เสียชีวิต
อีกส่วนหนึ่งคือคดีที่ญาติผู้ตายแจ้งความดำเนินคดีกับชุดจับกลุ่ม
ซึ่งก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์โดยละเอียดจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ว่าจะใช้เวลา สองถึงสาม วันถึงจะรู้ผล
โดยยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ